เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

เธอหวานเจี๊ยบชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สารยางพารวน
เฮ้ยสวนยางพาราในพื้นที่หมู่หกตำบลควนกาหลง
อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล ซึ่งพื้นที่นี้เป็นของคุณปิยนาถโสลิกี
ที่ได้ใช้พื้นที่จำนวนสี่ไร่ในสวนยางพาราเลี้ยงพึ่งจำนวนสามสิบหกรัง
คุณปิยนาศเล่าว่าเดิมทีสวนยางพาราเป็นของคุณพ่อนะครับ
แล้วคุณพ่อก็ปลูกสละแซมร่องยางพาราเป็นรายได้เสริม
จนทางเกษตรอำเภอได้เชิญเข้าไปอบรมการเลี้ยงพึ่ง
จึงได้ทดลองนำรังพึ่งมาวางไว้โดยเรียนรู้จากการอบรมและลองผิดลองถูกมาหนึ่งปี
จากนั้นก็เริ่มเลี้ยงมาอย่างจริงจังจนเข้าปีที่สามแล้วครับ
ช่วงแรกไม่ได้สนใจเรื่องพึ่งเลย
สำนักงานเกษตรเขาเชิญให้ไป อบรมเกี่ยวกับการเลี้ยงพึ่ง
ก็เลยคิดนำมาปรับใช้ทำเหมือนที่เขาบอก
ก็ได้ผลจริงอะค่ะก็ต่อยอดได้เป็นรายได้หลัก
เดี๋ยวนะครับคุณปิยนาถช่วยเล่าให้เกษตรทำเงินฟังหน่อยครับ
ว่าการเลี้ยงพึ่งมันยากง่ายแค่ไหนครับ
ก็พยายามหมั่นดูอย่าให้เขามีศัตรูค่ะ
ศัตรูของเขาก็มีจำพวกแมลงต่าง
พยายามทำความสะอาดเขาจะชอบความสะอาด
ซึ่งคุณปิยนาศเลี้ยงพึ่งเอาไว้เก็บน้ำพึ่งขาย
โดยการเลี้ยงพึ่งลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ
ก็สามารถนำน้ำพึ่งไปขายได้ตลอดทั้งปี
ยิ่งในช่วงที่ดอกไม้บาน
ผึ้งก็จะบินออกไปหาน้ำผึ้งมาเก็บเอาไว้เพียงแค่สองเดือนเศษ
น้ำผึ้งก็จะเต็มรังแล้วล่ะครับ
ส่วนการเก็บน้ำผึ้งก็จะมีอุปกรณ์ในการเก็บนะครับ
โดยจะนำเปลือกมะพร้าวมาลนไฟ
พร้อมกับใส่ชุดป้องกันเพื่อเซฟการถูกพึ่งต่อยนั่นเอง
โดยคุณปิยนาศจะเก็บน้ำผึ้งขายขวดละหนึ่งกิโลกรัมในราคาขวดละห้าร้อยบาท
ส่วนรังพึ่งจะขายกิโลกรัมละห้าร้อยบาทเช่นกัน
รายได้จากการเก็บน้ำผึ้งขายของคุณปิยนาถอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อปี
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยทีเดียว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ